คุณผู้ชมครับบ่อนพนันช่วงนี้ก็ยังแอบเล่นกันอยู่

คือมันผิดกฎหมายอยู่แล้วอะแต่ช่วงนี้เขาเข้มงวดเป็นพิเศษอะนะ
โควิดสิบเก้าการแพร่ระบาดของเชื้อไปดูสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบเล่นพนันกันนะฮะ นั่งไป ไม่เกี่ยวไป ขอแน่ขอแน่ต๊อกเขาเล่นขอแน่ เขาเล่นต๊อกนี่
นี่ฮะก็จะสำเนียงแปลกหน่อย

ชาวเมียนมาก็เยอะด้วยนะฮะเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มกว่าครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพบางพลีไปกับตมสมุทรปราการนะฮะ
ปิดล้อมจับกลุ่มผู้ที่มาลักลอบเล่นไฮโลกัน

ชาวต่างด้าวนะครับสิบสองคนผู้ชายเก้าผู้หญิงสาม
บางคนก็หอบลูกจูงหลานมาด้วยค่ะนี่ฮะยึดของกลางได้นะฮะ
อุปกรณ์เล่นพนันไฮโลเงินสดอีกสองร้อยยี่สิบบาทมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะ
เอามาเปิดแฟลตเปิดไฟให้มันสว่าง พยายามมาก นี่ฮะโอ้โห
ทุกผู้ชมครับคือจับได้คาวงไฮโลฮะเป็นตึกอพาร์ทเมนต์ของแรงงานชาวเมียนมาเขานี่แหละ
ค่ะ นะอยู่ข้างตึกตรงข้ามอนามัยบางฉลงอำเภอบางพลีสมุทรปราการครับ
ตอนไปถึงทุกคนก็ตกอกตกใจตามภาพที่เห็นนะ ตะโกนกันโวกเวกโวกเวกไปหมดแล้วฮะ
ก็ถูกควบคุมตัวหมดครับภูมิกับการสพบังพลีบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีกลุ่มแรงงานชาวเมียนมามาแอบเล่นการพนันกัน
คือพอเลิกงานแล้วเนี่ยหรือว่าอาศัยช่วงที่แบบ คนที่เขาจะเข้าไปหลับไปนอนกันหมดแล้วนะครับ
ก็เลยมาแอบเล่นพนันกันชาวบ้านเขาก็กลัวไงนะเขาก็กลัวว่าเออเดี๋ยวจะแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
นี่ที่สมุทรปราการนะฮะแต่ก็ตรวจเชื้อแล้วนะฮะ
ตรวจแล้วยังไม่พบว่ามีใครที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะเดี๋ยวต้องตรวจเพิ่มเติมต่อนะครับ
เพราะว่าพอโดนจับแล้วเนี่ยเรื่องของการลักลอบเล่นการพนันอะไรต่างมันมีทั้งโทษจำโทษปรับ
แล้วพอขึ้นศาลเนี่ยมันมีกรณีที่เชียงใหม่

จากกรณีที่ตำรวจเชียงใหม่อะค่ะนำกำลังไปลุยจับบ่อนการพนันบาคาร่านะคะ
จับผู้ต้องหาได้สามสิบสี่คน

อุปกรณ์การพนันเพียบเลยตู้สล็อตยี่สิบเก้าตู้นะคะ
โอ้โห บ่ายสามโมงวันนี้ค่ะตำรวจสภแม่โจ้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ส่งฟ้องศาลจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ผลตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า ครับ
ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสันทรายก็ได้มาตรวจคัดกรองเป็นลบทั้งหมดนะคะ
ไม่มีใครติดโควิดสิบเก้านะคะ แต่ประเด็นก็คือเรื่องของการลงโทษเนี่ยค่ะ
สารอ่านคำพิพากษาตัดสินให้จำเลยที่หนึ่งถึงแปด
คนที่เกี่ยวข้อง โดนจำคุกคนละสี่เดือน อืม
ปรับคนละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีการเสียค่าสินบนนำจับคนละห้าร้อยบาท
ไม่รอลงอาญานะคะ ไม่รอลงอาญาคือโดนเต็มๆค่ะเข้าคุกเลย
นี่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนข้อหาร่วมกันจัดให้มีการลักลอบเล่นการพนัน สี่เดือนนี้ไม่น้อยนะฮะ
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายและร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน
ชุมนุมกิจกรรมมั่วสุมณสถานที่ใดหรือในสถานที่แออัด
ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามมาตรา เก้า ฉบับที่ สิบห้า
ผู้ต้องหาที่เป็นจำเลยที่เก้าถึงสามสิบสี่ก็คือนักพนันครับ
นักพนันสารตัดสินให้จำคุกคนละสามเดือนปรับคนละ หนึ่งพัน บาท
เสียค่าสินบนนำจับคนละห้าร้อยบาท
ไม่รอลงอาญาเหมือนกันนะคะเข้าคุกเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแจ้งเพื่อทราบเลยนะฮะ
สารท่านไม่ ปราณีนะฮะ อย่างนี้ ดีฮะอย่างนี้ดีครับ เจ้าหน้าที่เอาจริงนะ อืม